คุณผู้ชมคงจะเคยเห็นลูกคิดโดยเฉพาะคนยุคก่อนๆเนี่ยลูกคิดนะที่ว่าเป็นเครื่องคำนวณเหมือนเครื่องคิดเลขอะนะ
แต่ลูกคิดขนาดทั่วไปเนี่ยมันธรรมดาไปแล้ว
พาไปดูลูกคิดรางที่ยาวที่สุดในโลกค่ะคุณผู้ชม
ไปดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นแบบไหนที่นี่เลยนะคะ
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยคือลูกคิดที่มีความยาวถึงห้าเมตร
มีจำนวนหลักทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าหลัก
เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นรางลูกคิดที่ยาวที่สุดในโลกก็ว่าได้
เพราะว่าลูกคิดทั่วไปเนี่ยก็จะมีรังความยาวอยู่
หลักที่ใช้คำนวณเนี่ยประมาณสิบสามหลักสิบเอ็ด

ก็คือนายอมรินจิรพิทยาเวทอายุเจ็ดสิบหกปี
เป็นเจ้าของร้านเมษาฟาร์มาซีด้วย

ทำจากไม้ชิงชันโดยช่างฝีมือ
ทำด้วยกันสามคนใช้เวลาหนึ่งเดือนก็แล้วเสร็จ
สนุนราคาจ้างทำตอนนั้นหนึ่งหมื่นบาทเศษ
ถามว่าแล้วทำไมถึงทำรางลูกคิดแบบนี้ขึ้นมา
บอกว่าต้องการจะใช้คิดคำนวณเงินค่ายา
เวลามีลูกค้าเข้ามาซื้อยาในร้าน

ใช้ลูกคิดรางแบบนี้ในการคิดคำนวณใช่ไหมคะ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยโอ๊ยมันไม่ได้แบบมีเครื่องคิดเลข
เหมือนในปัจจุบันไงก็ต้องใช้ลูกคิดลาง
แต่พอจะคิดตังค์ทีอ้าวลูกคิดไปไหนถามหาลูกคิด
ไม่รู้ไปซ่อนอยู่ไหนแหละก็เลยเอางี้ละกัน
แก้ปัญหาเลยทำมันเป็นรางยาวห้าเมตร
วางไว้หน้าร้านบนตู้ยาแบบนี้เลยนะคะ

ถูกต้องคิดคำนวณได้เลยทันที
ลูกค้าเห็นแล้วก็อู้ติดอกติดใจ
ถึงขั้นว่าโด่งดังไปต่างประเทศเลยนะ

เขาถ่ายรูปแชร์กันอุ้ยสนั่นหวั่นไหว
ก็เป็นเรื่องแปลกของดีของเด็ดบ้านเรานะ
ตอนแรกเกริ่นมาดิฉันเข้าใจว่าเป็นโมเดล

เขาก็คำนวณจริงต๊อกแต๊ก เยี่ยมเลยค่ะ

ดิฉันได้หลักหน่วยห้าบาทสิบบาทได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยตอนนี้